ของสุนัขแล้วก็น้องแมวด้วย
อากาศร้อนแบบนี้บางตัวก็ไม่ได้มีโอกาส
มีลำคลองอยู่หลังบ้านหรือหลังว่าหลังวัดนะคะ

ซึ่งทำให้บริการตัดขนสุนัข
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
กำลังอาบน้ำตัดขนฟอกสบู่ใดเป่าขนให้แห้ง
แล้วก็ตัดแต่งขนให้เรียบร้อย
ตัดเล็บด้วยให้บรรดาน้องหมาน้องแมวนะคะ
หลังจากที่อากาศที่โคราชนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะที่ร้อนจัดค่ะ

เจ้าของก็เลยพามาอาบน้ำซะเลยนะคะ
สัตวแพทย์รัฐวัฒน์รักษาทรัพย์เจ้าของโรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้นบอกว่า
ปกติแล้วจะมีลูกค้านำสัตว์เลี้ยงมาใช้บริการอาบน้ำตัดขน

แต่ตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวมาก

มีผู้มารับบริการสองเท่า นะคะ อ่า
วันละ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องหมาพันธอเมอริเนียน
เพราะว่าพันธปอเมอริเนียนนี้เขาขนจะฟูแล้วก็จะเยอะนิดนึงนะคะ

ค่าบริการอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ

สำหรับน้องหมาที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ ตัวใหญ่
ขนยาวก็อาจจะสูงหน่อย

ให้ระวังโรคลมแดด
ไม่ใช่เพราะคนเฉพาะคนเท่านั้นนะคะที่เป็นนะคะ
สุนัขก็เป็นโรคลมแดดได้เหมือนกัน
อกจากนี้ก็มีโรคภาวะแพ้อากาศร้อนจัด
และพิษสุนัขบ้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ

ก็มีการร่วมมือกับโรงพยาบาลต่าง
ฉีดฟรีด้วยจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ
เพราะว่าเพิ่งนำสุนัขไปฉีดมา

ใช่ค่ะก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงสถานที่ร้อนจัด
อาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงด้วยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ
อาบเองสลับกับการไปอาบที่โรงพยาบาล
หรือว่าสถานบริการแบบนี้เพราะว่าก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนอะ